คุณผู้ชมครับมาต่ออีกหนึ่งปัญหาสังคมก็ว่าได้นะครับ
คนไร้บ้านหรือว่าคนเร่ร่อนนับเป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนานครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่รู้ว่าแนวทางในการแก้ปัญหานั้นเดินมาอย่างถูกต้องหรือยัง
ต้องกลับไปทบทวนมาตรการนี้หรือไม่
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่มีอาการป่วยจิตเวทร่วมด้วยนะครับ

ชายกลุ่มนี้กำลังขมักเขม่นทำงานไม้
เพื่อฝึกอาชีพภายในบ้านมิตรมัยตรีกรุงเทพมหานคร
ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เป็นกิจวัตรประจำวันของกลุ่มคนไร้บ้าน
ที่อยู่ภายในสถานที่พักพิงแห่งนี้

เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนกลุ่มนี้

ผจญภัยโดยไม่มีจุดหมายปลายทาง
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา

จำนวนนี้มีผู้ชายมากกว่าครึ่ง

มาขอค้างแรมเพื่อสมัครงาน
แต่มีส่วนน้อยที่จะอยู่ค้างคืนเป็นเวลานาน

เนี่ย เขาจะมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของ ที่พักอาศัยชั่วคราว
แล้วก็มาขอสมัครงานทำ
ขณะที่สมัครงานทำเนี่ยไม่มีที่พักเขาก็มาใช้บริการที่นี่
ซึ่งผู้รับบริการเนี่ยที่มาใช้บริการที่นี่ส่วนใหญ่นะครับ

มีปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยแค่นั้น

เขาเข้ามาอยู่แค่วันสองวันแล้วก็ไปสมัครงาน
สมัครงานได้งานแล้วเขาก็ไปอยู่ที่ที่ที่ทำงานเขา
หรือไม่ก็ ไป หาหอพักได้

ไม่จำเป็นต้องอยู่กินนอนแทนบ้านเป็นเวลานาน

เพียงแค่มีที่ปรึกษาปัญหาชีวิต

และได้มีที่หลับนอนในบางวัน

เฉพาะคนไร้บ้านที่มีปัญหาครอบครัวเท่านั้น

ก็ได้มาขอเข้ารับบริการไม่น้อย
โดยในส่วนนี้ทางบ้านมิตรมัยตรียอมรับว่า
มีปัญหาเรื่องการดูแลผู้ป่วย
เพราะเจ้าหน้าที่ไม่มีความรู้เฉพาะด้านเกี่ยวกับการรักษาโรค
วิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยคัดแยกและนำผู้ป่วยไปทำการรักษา
ก่อนที่จะส่งต่อมาอย่างที่บ้านมิตรมัยตรี
อดคล้องกับความเห็นของมูลนิธิกระจกเงา

และช่วยเหลือคนไร้บ้านมาอย่างยาวนาน

เพื่อการดูแลคนไร้บ้านอย่างมีประสิทธิภาพ
ควรจะเริ่มจากการคัดกรองแยกประเภทคนไร้บ้าน

ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยจิตเวท
จะต้องได้รับการบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลก่อน

จะต้องมีสิทธิการเข้าถึงการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐาน
จากนั้นก็จะส่งต่อให้เขายืนได้ด้วยตัวเอง
มีอาชีพ มีรายได้

ก็จับมายัดใส่ศูนย์ดูแลของรัฐ

เขามีความสุ่มเสี่ยง ที่จะเป็นวัณโรค
นะครับเพราะว่าหนึ่งคือใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนนั่นแหละนะครับ
เจอมีความเสี่ยงต่อปอดต่อร่างกาย
แล้วก็อยู่คุกคีกับคนที่ก็มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน

หรือว่าคนที่แพร่เชื้อเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับ
บางทีถ้า คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงการรักษาได้ตั้งแต่เบื้องต้น
หรือว่า เข้าถึงการดูแลตัวเองเนี่ยอย่างตรวจสุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมคิดว่า มันสำคัญนะครับ
ในการที่จะทำยังไงที่จะเนี่ย เปิดพื้นที่เปิดช่องเนี่ยนะครับให้มันกว้างขึ้น
เพื่อที่จะดูดซับคนนะครับที่ มีภาวะ ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาเนี่ยนะครับ

คือต้องคิดกันมากกว่าปกติ
ในการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านที่ผ่านมา

มูลนิธิกระจกเงาแนะนำว่า
ต้องเริ่มจากการให้พวกเขาเหล่านี้
มีทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี
จากนั้นจึงนำมาฝึกเรื่องอาชีพเพื่อให้เขายืนหยัดได้ด้วยตัวเอง

คนไร้บ้านก็จะไม่ถูกมองว่าเป็นปัญหาสังคมอย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน